ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นวินาทีฉุกเฉิน
ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ท้องแก่

มันอั้นไม่ได้นะควรจะเกิดนะคุณนะ

คลอดมันซะเลยบนรถนี่แหละคุณ
นี่คือภาพวินาทีชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมดูนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณศูนย์สุขภาพชุมชนท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นภาพของหญิงสาวท้องแก่กำลังจะคลอดลูกอยู่เนี่ยค่ะ
อยู่ภายในรถกระบะคันนี้คุณผู้ชม
มีเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์เข้ามาให้ความช่วยเหลือทำคลอดทารกนะคะ
แต่ต้องทำคลอดบนรถกระบะเนื่องจากว่าไม่ทันจริง
มันไม่ทันคือต้องยอมรับมันไม่ทันก็คือ
เล่าให้ฟังนะคือจากการสอบถามญาติแล้วก็สามีของพี่ผู้หญิงที่ท้องเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าตรู่เนี่ยพี่เขาเกิดอาการปวดท้องมากใกล้คลอดแล้ว
ก็เลยให้สามีพร้อมกับญาติญาตินำไปส่งโรงพยาบาลแต่มันไม่ทันคุณ
เพราะว่าหัวเด็กเนี่ยเขาโผล่ออกมาแล้ว
พอมาถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าหลวง
ก็เลยรีบเข้าไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนี้เลยทันทีนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ประสานงานติดต่อไปทางโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง
เพื่อจะให้มาทำคลอดให้ไวหน่อยไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่รู้จะทำคลอดเองยังไงครับบรรยากาศก็เลยเต็มไปด้วย
ก็เป็นห่วงเนาะอยากจะให้ทั้งคุณแม่คุณลูกปลอดภัยนะคะ

ยินดีเพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ทำคลอดทารกน้อยออกมาสำเร็จ
หนูน้อยที่ออกมาเนี่ยหน้าตาน่ารักน่าชังมากนะคะ
เป็นเพศหญิงผิวขาวสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี

แข็งแรงมากส่วนคุณแม่ก็ปลอดภัยนะคะ

เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีก็โล่งใจกันไป
ทั้งคุณสามีคุณแม่แล้วก็ญาติญาตินะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็มาลุ้นมาให้กำลังใจนะคุณนะ

เหตุการณ์ที่มาเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันไหนอะ

ใช่ไงมันเป็นวันใกล้สิ้นเดือนนะคะคุณ

เกิดที่รถกระบะคันนี้ค่ะน้องผู้หญิงอะค่ะ
เราหยุดภาพเอาไว้ตรงนี้หยุดตรงนี้ที่เธอ

เราต้องเล่าภาพภาพมันมีเยอะเราต้องเล่าต่อสิ

เพราะว่าทางบ้านโทรมาแล้วบอกจดไม่ทัน

ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมทางบ้านจดนะฮะ
คุณพี่พยาบาลตะเกียถือกระดาษเลย
ไม่ได้จดวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดน้อง

เอ้าทะเบียนย้ำกันอีกทีเลขเมื่อกี้ก็ห้า
บอกกันไปว่าจะได้ดูกันถูกคัน
เขาว่ากันว่าแบบคนเกิดในรถอะไรอย่างนี้
ก็ให้ซื้อเลขทะเบียนรถหรืออะไรประมาณนี้

คุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
น้องคนนี้นะถ้าเป็นดิฉันต้องชื่อว่า
ชื่อว่า น้องนำทาง โอ้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ น้องนำทาง ใช่ไหม

ยังไงน้องก็สุขภาพแข็งแรงยินดีด้วยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกนะจ๊ะ